ข่าวแรกของเราในวันนี้มากระชุ่มกระชวยหัวใจกับสามเจ้ากันบ้างนะคะ
คุณผู้ชมเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรเมื่อวานนี้เขาไปออกอีเวนต์โอ้โห

นี่แค่เป็นการปิดเทอมนะ
เขาเดินทางกลับมาทั้งทีเนี่ยไม่ได้กลับมาพักผ่อนเฉย

ออกงานอีเวนต์ด้วยนะคะสำหรับน้องเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทร
ซึ่งขนกันออกงานอีเวนต์เป็นว่าเล่นเลยนะคะ
ก่อนจะบินกลับเมืองผู้ดีเพื่อไปเรียนต่อตามเดิม
พร้อมกับบอกข่าวดีนะคะว่าครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวมาแล้วจะมาพร้อมกับซิงเกิ้ลใหม่
อกจากนี้ค่ะในฐานะพี่ใหญ่น้องเจ้านายก็รับหน้าที่ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่า
ที่น้องชายสุดหล่ออย่างเจ้าขุนเนี่ยดุป้าแจน
ระหว่างที่เจ้าตัวกำลังไลฟ์สดจนทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควรหรือเปล่า
ดราม่าหนักขนาดนี้ไปฟังคำตอบจากปากน้องเจ้านายกันค่ะ
คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กแบบ เด็กเด็กปล่อยเต็มอะครับพี่นึกออกไหมเป็นเป็นเด็กปล่อยเต็มเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะด้วยความที่เขาสิบสี่ อายุสิบสี่ขวบแล้วแล้วแล้วเราด้วยความเป็นพี่เราก็จะมีความระวังมากกว่าเขาครับแล้ว อืม
เหมือนเขาก็พูดจาเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วป้าแจนั่งอยู่ก็เป็นห่วงแต่ไม่ได้คิดมากครับก็ก็คือเสียงดังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนที่ดูอยู่อาจจะแบบเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะไรอย่างงี้แต่ปิดไปเพื่อความฮาก็ด้วยความเป็นพี่มันก็มีเซนส์เหมือนว่าต้องดูอยู่แล้วฮะนายก็ไม่รู้คือมันก็ มัน มันก็ออกมาเองพี่ชายพี่สาวจะเข้าใจฮะว่าว่ามันก็ต้องดูแล้วก็ระวังนิดนึงแล้วก็เราเป็นที่จับจ้องของของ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
เป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับเป็นเด็กปลอยเต็มนะครับ